ตลอดข่าวเช้านี้พาไปทานอะไรอร่อยกัน
พาไปเดินตลาดนะคะเดี๋ยวเราไปปักหมุดกันเลยค่ะ
ที่จังหวัดสงขลาค่ะ
พาไปตลาดปลอดสารพิษอีกหนึ่งแห่งในจังหวัดสงขลานะคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าไฮไลท์สำคัญมันอยู่ที่ร้านนี้
ร้านลอดช่องกะลาค่ะ
ร้านนี้เขามีวิธีการสาธิตการทำลอดช่องให้ดูแบบสดกันด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศได้เลยกับคุณอุบลรัฐนวลเนียม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดสงขลาค่ะ
วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาเดินหลาดสยามนะคะ

ซึ่งตลาดแห่งนี้นะเป็นตลาดปลอดสารพิษ
แล้วก็มีของกินพื้นบ้านอีกมากมายเลย
ตลาดแห่งนี้จะมีความน่าสนใจแค่ไหน
เดี๋ยวตามฝนไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
ลาดสยามถือว่าเป็นตลาดนัดพื้นบ้านของคนเมือง
เนื่องจากอยู่ภายในรั้วของสยามนครินทร์

ตลาดแห่งนี้มีของกินให้เลือกซื้อมากมาย
ซึ่งเป็นของท้องถิ่น ทั้งอาหาร ขนมหวาน

หากสังเกตดีๆ จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าใส่ชุดไทย
หรือชุดพื้นเมืองมาขายของกัน
เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทย
ทำให้บรรยากาศภายในตลาดแห่งนี้
น่าช็อป น่าชิมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต้องขอชื่นชมพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะ

และก็เข้าใจในวิถีชุมชนของไทยนะคะ
ซึ่งซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
เรื่องนี้มันได้สูญหายไปไปไปในหลายๆรุ่นแล้ว
ตอนนี้คนรุ่นใหม่ได้กลับเอามาพลิกกลับเอามาใช้
ในพื้นที่ในจังหวัดสงขลาแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
เราแต่งกายแบบไทยแล้วก็ทำอาหารแบบไทย

แล้วก็เป็นการช่วยลดโลกร้อนด้วยค่ะ
ที่มาจาก สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลา

จะต้องได้รับการคัดกรองว่าปลอดสารพิษ

นอกจากนั้นก็ยังมีการลงพื้นที่

ปลูกผักปลอดสารพิษอย่างถูกวิธีอีกด้วย
โดยทางสถานวิจัยท่องเที่ยวเชิงนิเวศ

เนี่ยได้เข้าไปส่งเสริมให้กับชาวบ้าน
ทำเกษตรแบบปลอดภัยแล้วก็ปลอดแบบปลอดสารพิษนะคะ
หมายความว่าก็คือว่า
ไม่ไม่ต้องไปห่วงความสวยงามของของสินค้า
แต่ให้ใส่ใจกับสุขภาพของผู้บริโภคเป็นสำคัญนะคะ
ของดีในหลาดสยามยังมีอีกเยอะค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะลอดช่องกะลาที่ทำสดใหม่ทุกวัน
ถือว่าหาทานยากแล้วในปัจจุบัน
เพราะส่วนใหญ่จะซื้อลอดช่องสำเร็จมาจากตลาด
แต่สำหรับร้านนี้เลือกที่จะทำลอดช่องกะลา

เพราะอยากให้ลูกค้าได้ลิ้มลองรสชาติ

เนื่องจากว่ามันมีโครงการหลายๆอย่างเพื่อสุขภาพเข้ามาค่ะ
ก็เลยอยากที่จะทำลอดช่องที่กินแล้ว
ให้ทุกคนที่ทานแล้วรู้สึกว่าสดชื่น

มันต้องกะทิบวกกับน้ำตาล
แล้วก็ต้องตั้งไฟหน่อยๆฮะแล้วมันจะหอม
นั่นคือลอดช่องก็เลยคิดว่าถ้าลอดช่องให้อร่อยมันต้อง
มันต้องลอดตัวลอดช่องต้องออกมาจากกะลา
อดช่องมันจะเหนียวแล้วนุ่มแล้วหอมด้วยใบเตยค่ะ
เพราะลอดช่องกะลาไม่มีใส่สารกันบูดไม่ใส่สีค่ะ
สีที่ใช้คือใบเตยหอมอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียวยังนึกภาพไม่ออกนะคะ
ก็เลยให้เจ้าของร้านสาธิตวิธีการทำให้ดูซะเลย
เริ่มจากใส่แป้งลงไปในหม้อ เทน้ำปูนใสลงไป
ตามด้วยน้ำใบเตยหอมที่คันเอง
และก็คนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน
หลังจากนั้นนำมาตั้งไฟอ่อนแล้วก็คนไปเรื่อย
ซึ่งขั้นตอนนี้หลายๆคนได้มีโอกาสมาช่วยกันคนแป้งลอดช่องนะคะ
คนไปก็สายสะเอวไป สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ
เมื่อคนได้ที่แล้วก็นำแป้งมาเทใส่ในกะลาที่มีรูเล็ก
ใช้ทัพพีกดทับลงไปก็จะได้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้
ลงไปแช่ในน้ำเย็น ก็จะทำให้ได้เส้นที่มีความเหนียวและนุ่มพร้อมรับประทาน
ซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะว่าการทานลอดช่องให้อร่อย

ซึ่งขณะที่กำลังจะซดลอดช่องกัน
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผ่านมาพอดี
ก็เลยชวนกันซดลอดช่อง ชิมรสที่หอมหวานแบบโบราณกันเลย
ใครมีโอกาสไปเที่ยวหาดใหญ่ก็สามารถแวะไปเดินหลาดสยามกันได้
ที่สยามนครินถนนเพชรเกษมอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
เปิดเฉพาะวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเท่านั้น
หากไปช้าแล้วก็ลอดช่องกะลาหมด อดซดอดชิมนะคะ อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐ